เรื่องของวัดบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
เป็นวัดป่าสว่างธรรมครับที่อุดรธานี
ชาวบ้านเขารวมตัวกันเขาไม่พอใจที่จะมีการออกโฉนด
โฉนดให้กับวัดแห่งนี้เพราะอะไร
เพราะเขาบอกว่าวัดแห่งเนี้ยเดิมทีเป็น

แต่จู่จะมาออกโฉนดให้เป็นนิติบุคคล
แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณสิริพรอำไพพงศ์ด้วยครับ
นี่ที่อบตดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านไม่พอใจกันเลยครับที่ไปรวมตัวกันนะ
ที่วัดป่าสว่างธรรมหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันวัดสิริพรแล้ว
เพราะว่าคุณสิริพรอำไพพงศ์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยไปบริจาคทรัพย์
เพื่อทำนุบำรุงวัดจนเขาเรียกติดปากกันว่าวัดสิริพรนั่นเองครับ
วัดเนี่ยจะออกโฉนดเป็นนิติบุคคลชาวบ้านมองว่า
แบบนี้มันเอื้อประโยชน์ให้กับญาติพี่น้องของคุณสิริพรและพรรคพวกหรือเปล่า
แล้วมันทำให้ชาวบ้าน เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินสาธารณะประโยชน์แห่งนี้ครับ
เพราะมีการปิดถนนแหล่งน้ำสาธารณะก็ถูกห้ามใช้
วัวควายของชาวบ้านก็ไม่สามารถจะดื่มกินได้

ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อคุณแสงจันทร์ครับ

ที่ดินแปลงที่สร้างวัดเนี่ยเดิมทีเป็นป่าช้าเก่านะนี่ทางซ้ายนี่พี่แสงจันทร์
เป็นป่าช้าเก่าเป็นที่ดินที่ไม่มีทางเข้าออกครับ

พ่อของเธอพ่อสมานมอบที่ดินผืนนี้กว้างหกเมตรยาวสองร้อยแปดสิบเมตร

ชาวบ้านจะได้เข้าไปทำประโยชน์ไปทำมาหากินเก็บของป่า
แล้ววัวควายที่ชาวบ้านเลี้ยงจะได้เอามาดื่มได้ดื่มตามแหล่งน้ำได้ในที่ดินผืนนี้ครับ
และปัจจุบันถนนตรงนี้คือบริเวณที่ก่อสร้างพญานาคคู่นี่ฮะตรงนี้เลย
โอ้เป็นนั่นเลยเป็นแลนด์มาร์คเลยตรงทางไปวัดเนี่ย
เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกคนชื่อคุณบุญลือสารีโทก็บอกว่า
มีที่ดินติดกับทางเข้าวัดสว่างธรรมเหมือนกันแล้วก็อยู่ติดกับพญานาคคู่
แล้วพ่อเธอเนี่ยบริจาคที่ดินบริเวณทางเข้าวัดเช่นกัน
ต่อมานายชัดชัยครับเป็นนายอำเภอพิบูลรักษ์
และนายจรูนซึ่งเป็นนายกอบตดอนกลอยรวมไปถึงตัวแทนวัดป่าสว่างธรรม
ชี้แจงกับชาวบ้านแล้วก็ยินยอมทำตามข้อเรียกร้องนะ
ยกเลิกแล้วยกเลิกการขอออกโฉนดเป็นนิติบุคคล
ให้ชาวบ้านเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในกรรมการบริหารวัดครับ
และสามารถจะใช้แหล่งน้ำสาธารณะได้ตามปกติ
แต่ถึงแม้ชาวบ้านเขาจะพอใจละ พอใจกับข้อตกลงนี้แล้ว
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคาใจอยู่คุณผู้ชมก็คือ
คุณสิริพรอำไพพงศ์ทำไมไม่ออกมาขอโทษชาวบ้าน
ซึ่งตัวแทนวัดก็ชี้แจงว่าคุณสิริพรจริงแล้วเขาก็ไปช่วยงานบุญต่างมาตลอดนะ
แล้วก็บริจาคเงินสร้างเมนกว่าแปดแสนบาทด้วย
แล้ว สิบสี่ เมษายนนี้ครับจะมีงานฉลองพัดยศที่วัดสิริธรรมวัดที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ซึ่งคุณสิริพรจะไปพบชาวบ้านดอนกลอยด้วยตนเองครับ
เดี๋ยวรอดูกันครับว่าคุณสิริพรเจอกับชาวบ้านแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ